เพื่อให้ชีวิตของคุณทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
วันนี้จะเป็นเรื่องราวของการช้อปปิ้งออนไลน์
โอ้โหเดี๋ยวนี้สินค้าออนไลน์เป็นที่นิยมมากมายนะครับ
เพราะว่าสะดวกในการซื้อสะดวกในการเลือก
แต่สิ่งที่ต้องระวังเรื่องของการถูกหลอกนะครับ
รวมถึงจะมีมิจฉาชีพแอบแฝงอยู่ในระบบของช้อปปิ้งออนไลน์นี้ด้วย
ดังนั้นนะครับวันนี้คุณจิรภาสุริสุข
จะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการในการป้องกัน
ในการเฝ้าระวังในการดูแลความปลอดภัย
ของการช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ติดตามได้จาก
ไทยอีมาร์เก็ต ดอท คอม ของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ เอ็ดด้า ถือว่าเป็นช่องทางสำหรับร้องเรียนทางออนไลน์ค่ะ ภายในหน้าเว็บไซต์จะปรากฏประเภทของเรื่องร้องเรียนให้ผู้ใช้เลือก จากนั้นให้กรอกรายละเอียดของข้อมูลที่ต้องการร้องเรียน และข้อมูลของร้านค้า หากมีเอกสารประกอบ
อย่างใบเสร็จ ใบสั่งซื้อสินค้า รวมถึงแคปข้อความสนทนา
สามารถแนบไฟล์ภาพไว้เป็นหลักฐานได้ค่ะ
จากนั้นก็จะได้รับรหัสเพื่อติดตามเรื่องร้องเรียน
ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ได้ทันทีเลยค่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องก็จะโทรติดต่อกลับไป
เพื่อยืนยันข้อมูลอีกครั้ง
พอดีได้รับแจ้งอะค่ะว่าว่าเหมือนอ่าไม่ได้รับสินค้าเป็นกระเป๋าสีชมพูใช่ไหมคะ

อันนี้เบื้องต้นได้ทางอาได้ติดต่อกับทางร้านค้าหรือยังอะคะ
ติดต่อกลับไปแล้วค่ะแต่ว่าร้านค้าค่ะไม่ได้ไม่ไม่มีการติดต่อกลับเข้ามาค่ะ

ค่ะยังไงเดี๋ยวปวิตารับเรื่องตรงนี้นะคะแล้วก็อ่าได้แถวทางศูนย์รับเรื่องร้องเรียนออนไลน์อะค่ะ
จะติดต่อกับทางร้านค้าให้นะคะ แล้วก็จะติดต่อกับทางคุณจิรภาอีกทีอะค่ะ

หลังจากที่เจ้าหน้าที่โทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะโทรเข้าไปติดต่อสอบถามไปยังร้านค้าที่ถูกร้องเรียน
และก็จะรายงานผลกลับมาให้ทราบภายในเวลาไม่เกิน สอง วันค่ะ
โดยเรื่องที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดคือเรื่องของการได้รับสินค้าช้า
ตามด้วยสินค้าไม่ครบและไม่ได้รับสินค้าค่ะ
ในเบื้องต้นจะเป็นตัวกลางประสานงานให้ทั้งสองฝ่ายได้ไกลเกลี่ยกันก่อน
แต่ถ้าหากไม่เป็นไปตามที่ต้องการ จะส่งเรื่องต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ก็คือว่าจะส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นพันธมิตรกับเรานะครับ
ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของยาอาหารอาหารเสริมเนี่ย

ถ้าเป็นเรื่องของการซื้อขายสินค้าโฆษณาเกินจริง
ซื้อสินค้าแล้วไม่ได้ตรงตามที่กำหนด

อีกหน่วยงานหนึ่งที่ดูแลก็คือเป็นเรื่องของสำนักงานป้องกันอาชญากรรมทางอิเล็กทรอทางคอมพิวเตอร์นะครับเรียกว่าปอท.
ขณะที่บางเรื่องร้องเรียนที่ไม่สามารถตรวจสอบได้นั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นร้านค้าตามโซเชียลมีเดียที่ไม่ได้รับการรับรองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
กระทรวงพาณิชย์ว่ามีตัวตนจริงค่ะ
ตรวจสอบราคาสินค้าหากพบว่ามีราคาถูกเกินจริง
เลือกซื้อกับร้านค้าที่บอกต่อจากคนใกล้ตัว
สังเกตการปฏิสัมพันธ์ของร้านค้ากับลูกค้าในออนไลน์
การพูดคุยตอบคอมเมนต์ต่างๆ
และก็สังเกต feedback การรีวิวสินค้า
หากมีการชมสินค้าต้องชมอย่างต่อเนื่อง
แบบที่สังเกตได้ว่าไม่ใช่หน้าม้าค่ะ
มีการรับประกันสินค้าและยินดีคืนเงินเมื่อลูกค้าไม่พอใจสินค้าค่ะ
นอกจากนี้หากเป็นเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ที่ได้รับการรับรอง
กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
จะขึ้นสัญลักษณ์ ดี บี ดี Verify ไว้ที่หน้าเว็บไซต์
รวมถึงสามารถตรวจสอบระยะเวลาของการตั้งเว็บไซต์ได้ที่เว็บไซต์
หากมีการจัดตั้งเว็บไซต์นี้เกิน หก เดือน ถือว่าน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งค่ะ
ปัจจุบันมีร้านค้าออนไลน์กว่า ห้าแสน ร้านค้า
และในปีที่ผ่านมามีเรื่องร้องเรียนถึง หกร้อย เรื่อง

เพื่อรับเรื่องร้องเรียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และเตรียมพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อรับเรื่องร้องเรียนอีกช่องทาง
รองรับการซื้อสินค้าออนไลน์ที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน